คู่นี้นี่ขยันปั๊มลูกมากนะคะใช้เวลาเป็นปีแต่ก็ไม่สำเร็จสักที
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็พยายามปั๊มลูกทำยังไงก็ไม่ติดถึงขั้นเคยถอดใจมาแล้ว
และเมื่อเดือนก่อนค่ะก็มีข่าวดีเพราะว่าภรรยาตั้งท้องแล้วนะคะ

เพราะระหว่างนั้นคุณพันรยาดันมีปัญหาเรื่องมดลูก
ทั้งที่ตั้งคันอยู่แล้วก็มีเลือดไหลออกมา

แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ตอนนี้เข้าสู่เดือนที่สี่แล้ว
ออร่าความเป็นคุณพ่อเนี่ยบอกเลยว่าเปล่งปลั่งมาก
ตลอดการให้สัมภาษณ์เจ้าตัวดูยิ้มแล้วก็มีความสุขตลอด
ที่สำคัญหนุ่มนัทพูดขอบคุณภรรยาบ่อยมาก

เจ้าตัวขอให้ลุ้นกันอีกสักพักแล้วกันนะคะ
วันที่รู้จริงคือหนึ่งวันก่อนวันครบรอบแต่งงาน
ซึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
รอมาปีหนึ่งเต็มแล้วก็ แล้วพอรู้ว่าเขาท้อง
นี่คือแบบโอ้โหแบบอยากจะขอบคุณเขาจริงเลย
ที่แบบเออที่ทำให้ความฝันเราเป็นจริง
ให้ทายว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย อะ ผู้ชาย

ดู happy เหรอ ขออีก
ภรรยาท้องเนี่ย ผมจะไม่ให้อะไรมากระทบกระเทือนจิตใจเขาเลย
เพราะว่าเราอยากให้ลูกเกิดออกมาแบบ
แล้วก็ มันเป็นสิ่งเดียวที่เราคงทำได้ในฐานะในฐานะสามีคนหนึ่ง
เหนือจากการดูแลเขาก็คือการทำให้เขาสบายใจที่สุด

คุณผู้ชมยังดูแลคุณภรรยาดีขนาดนี้